โลกออนไลน์นะครับเมื่อวานนี้เป็นประเด็นกันยกใหญ่นะครับ
เจ้าภาพซีเกมครั้งนี้อย่างกัมพูชานะครับ
จะเปลี่ยนชื่อจากกีฬามวยเนี่ยเป็นชื่อของกุลคแมร์นะครับ
เพราะว่าทางกัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยมองว่าพวกเขาเริ่มศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้ขึ้นมานะครับ
โอ้โหก็ทำให้เป็นโลกดราม่าเลยนะครับในโลกของโลกออนไลน์นะครับ
ต้องบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจากมวยเป็นกุนคแมร์นะครับ
ตามความต้องการของแฟนกีฬาของกัมพูชานะครับ
สำหรับเหตุที่ไม่อยากใช้คำว่ามวยที่มาจากมวยไทยเนี่ย
เพราะมองว่ากัมพูชานั้นเป็นชาติที่ริเริ่มศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้ขึ้นมานะครับ
โอ้โหพอลงข่าวไปในโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหชาวไทยนี่ไม่ยอมเลยนะครับ
ก็มีรายงานนะครับว่าเปลี่ยนชื่อมวยเป็นกุนคแมร์มีสี่ชาติยอมรับแล้วนะครับ
ในชาติอาเซียนนะครับก็ประกอบด้วยเวียดนามลาวตีมอร์เลสเต้แล้วก็กัมพูชาเจ้าภาพนะครับ
ยอมรับสี่ชาติเนี่ยก็ถือว่าครบตามธรรมนูญของสหพันธ์ซีเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยเรื่องนี้ทำเอาสหพันธ์มวยสมัครเล่นนะครับ
มวยไทยสมัครเล่นนานาชาตินะครับหรืออี ฟมาเดือดยกใหญ่เลยครับ
เพราะว่ากติกาของกุนขแมร์ยังคงเหมือนมวยไทยสมัครเล่นนะครับแต่ทำไมถึงมาเปลี่ยนชื่อได้ครับ
ก็ประกาศว่าถ้าชาติไหนส่งนักกีฬาเข้าแข่งในรายการซีเกมนี้นะครับ
จะถูกแบนจากแมตช์ที่องค์กรของพวกเขาเนี่ยรับรองก็มีอะไรบ้างครับ
รวมถึงมวยไทยชิงแชมป์โลกด้วยนะครับซึ่งไทยเองล่าสุดก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในรายการนี้เช่นเดียวกันนะครับ
กติกาที่เหมือนกันครับก็จะมีอย่างเช่นชกสามยกเหมือนกันนะครับ
การสวมเฮดการ์ดแล้วก็การออกอาวุธนะครับ
หมัดเท้าเข่าศอกก็ทำได้หมดเลยครับ